เพราะเขาอนุญาตบอกเลยว่าอั้นกันมานานคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าถึงอั้นแค่ไหน
ก็ทำตามกฎตามระเบียบตามมาตรฐานของรัฐบาลอย่างที่บอกเลยนะคะ
เน้นความสะอาดปลอดโปร่งปลอดภัยป้องกันเจ้าโควิดล่าสุดนักร้อง
เป็นโปรเจกต์เซฟไทยของการไฟฟ้านะคะงานนี้นักร้องหนุ่มเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่ารู้สึกตื่นเต้น
เพราะว่าเป็นการออกกองครั้งแรกในรอบสามเดือนเลยแล้วก็ตอนนี้เริ่มปรับตัวใช้ชีวิตแบบ

ก็มี featuring กับส้มด้วยเนื้อหาก็จะพูดถึงเรื่องการเป็นห่วง
เป็นใยในหน้าฝนอยากให้ใช้ไฟแบบ safe safe ถ้าเต้นเหรอ
มันก็จะประมาณว่าหน้าฝนแล้วนะอยากให้เธอตัวไม่เปียก
ประมาณนี้ครับก็ติดตามนะครับโปรเจกต์นี้นะครับ by พี เอ นะครับผม.
ก็เร็วนี้แน่นอนครับ นี่ส่วนเรื่องงานโชว์ตัวค่ะ
ตอนนี้ปรับเปลี่ยนมาเป็นคอนเสิร์ตไลฟ์สดจากสตูดิโอให้แฟนดูเป็นหลักค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวตอนนี้เตรียมปล่อยอัลบั้มเต็มสิบเพลงรวดเลยนะคะ
ตั้งใจทำเอาไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดระบาดให้แฟนได้โยกกันยาวเลยค่ะ
อยู่ในขั้นตอนของการเข้าสตูรวบรวมศิลปินต่างที่มาฟิเจอร์ริ่งในอัลบั้มอะไรต่าง
ก็อัดเสียงกันอยู่ครับปลายปีนี้ครับไม่ปลายมากอาจจะประมาณเดือนแปดเดือนเก้าครับ
รอติดตามแบบไลฟ์ก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้คอนทรงคอนเสิร์ตอีเวนต์เขาก็จัดผ่าน เฟซบุ๊ก กันได้
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะอีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ รอดูค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เริ่มจะคลายเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะคะ
หลายภาคส่วนก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะ